คุณผู้ชมคะเดือดขึ้นมาอีกระลอกนึงแล้ว
สำหรับโลกอีกใบของพี่ป๊อปปองกูลนะคะ

บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ไหวแล้วจริงนะคะ
คือหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าหลานสาวตัวน้อยของเธอเนี่ย
หน้าคล้ายพี่ป๊อปปองกูลอาจจะเป็นลูกของเธอกับคุณป๊อปหรือเปล่า
โดยคุณโบได้โพสต์แจ้งว่าที่ผ่านมาเธอต้องทนทุกข์กับการเข้ามา
ต่อว่าด่าทอในโซเชียล
บางคนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันก็เดินมาว่าซึ่งหน้า
ชีวิตต้องตกอยู่ในภาวะเครียดใกล้บ้า
ปรึกษาหมอกินยาตลอดวอนอย่าเข้ามาว่าเธออีกเลย
ส่วนเรื่องหลานสาวก็คือลูกของพี่ชายแท้
และโบเองก็โพสต์รูปหลานมานานมากแล้ว
ขอร้องคนเลิกเม้นต์โยงใยไปถึงป๊อปหรือใครอีกเลย
ขณะที่ตอนนี้ทางด้านพี่ป๊อปปองกูลเองก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดออกมาในโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชม
คือจะมีโพสต์ก็แต่เรื่องงานก็เท่านั้นเองนะคะ
ทางด้านคุณโบตอนนี้เนี่ยก็ต้องเจอกับสภาวะกดดันจากสิ่งต่างรอบด้าน
รวมไปถึงในโลกโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอคิดสักนิดนึง
ใจเขาใจเราเขาไม่ได้เป็นคนในวงการบันเทิง
การที่เราจะไปโพสต์ไปต่อว่าอะไร
นึกถึงใจเขาใจเราถ้าเป็นเพื่อนเราล่ะเขาจะรู้สึกอย่างไรคิดแบบ

ก็เป็นชาวเน็ตมืออาชีพจะเม้นอะไรจะคอมเมนต์อะไรนะคะ

เพราะฉะนั้นถ้าจะรู้เรื่องรู้จริงได้ก็ต้องติดตามบันเทิงไทยรัฐของเราก่อน